มีอีกแล้วนะคะผู้หญิงต้องไปเจอกับโรคจิต
บอกว่าโดนจับก้นคุณผู้ชม
ขยำก้นต่อหน้าพระประธานในโบสถ์

เอาคุณดูอันนี้นี่สีแดงเนี่ยนะคะคือ
คนร้ายนะเนี่ยเห็นไหมเธอก็เข้ามาที่วัด
นี่คือพระอุโบสถวัดศรีสว่างวงหรือว่าวัดเกาะเสือเนี่ย
หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะนี่ไงเธอเดินไปไหว้พระแล้วก็ผู้ชายคนนี้ค่ะ
อายุประมาณสักสามสิบปีเดินไปหาบอกว่าขอทูบกับเทียนหน่อยอืม
ก็ไปหยิบมาให้พอยื่นเสร็จเธอก็กลับไปนั่งไหว้พระ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินออกไปเหตุการณ์เหมือนปกติดีนะเนี่ยเห็นไหม
ก็ดูตกลงกลับมานั่งไหว้พระอะไรกันมันก็ดูเป็นปกติ
คล้อยหลังไปไม่นานเลยค่ะอยู่อยู่ผู้ชายคนนี้นะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูนี่เห็นไหมเดินย่อมาข้างหลังแล้วดูสิ
คือผู้หญิงเขานั่งไหว้พระอยู่อะคุณ
ย่องมาข้างหลังย่อตัวลงแล้วจับก้นเขาเลย
โอ้โหแล้ววิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย

คือเธอพยายามวิ่งตามมาแล้วแต่มันไม่ทันนะคะเลยแจ้งความกับตำ

แถมอยู่ต่อหน้าองค์พระประธานในโบสถ์

คุณต้องไปเข้าวัดซุปเปอร์ฮีโร่เมื่อกี้ไหม
มันมันมีอะไรกล่อมกล่าวจิตใจคุณได้บ้าง
มันคือหน้าพระประธานอะนะ

ค่ะเธอตั้งข้อสังเกตนะว่า
ผู้ชายคนนี้มีลักษณะคล้ายกับผู้ชายในคลิป
ไปก่อเหตุยืนสำเร็จความไคร้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ย่านถนนนิพัฒน์สงเคราะห์สามเนี่ยค่ะ

เกิดขึ้นสามกรกฎาคมนะที่ว่าไปยืนสำเร็จความไคร้เนี่ย
ซึ่งมันเป็นย่านเดียวกันกับวัดศรีสว่างวงใกล้กัน
เลยไปสอบถามบ้านหลังนั้นว่าใช่ไหมเอาภาพไปให้ดู

ก็เลยคราวนี้แหละค่ะตำรวจต้องเร่งมือหน่อยแล้วนะคะ
อย่าให้เขาไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
ถ้าป่วยให้ครอบครัวรับผิดชอบพาไปรักษาซะ

อืมนะครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของเรียกว่าโรคจิตก็คงไม่ผิดนะครับ